วันนี้มีหนึ่งเหตุการณ์ครับเกิดขึ้นที่สภาโอ้โหนักข่าวนี้จับภาพกันรัวเลยทีเดียว
เสียงชัตเตอร์นี่โอ้โหนับไม่หวาดไม่ไหวอะค่ะ
มากเนื่องจากว่านายสัตวแพทย์ธีทัศน์เกียรติดารมอดีตผู้สมัครสอสอพรรคพลังประชารัฐ
ถึงขั้นกับยอมก้มกราบเท้าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เพื่อให้ถอนฟ้องข้อหามินประมาท กลางสภานักข่าวเต็มเลย กลางสภาเลยนะ
คือต้องบอกก่อนว่าคู่นี้เนี่ยเขามีเรื่องราวกันมาก่อนหน้านั้น เออปีที่ ปีก่อนปีก่อน
สิบสามกันยายนโอ้โหคุณผู้ชมคะตอนนั้นเนี่ยท่าทีเนี่ย
คนละเรื่องเลยนะไปดูหน่อยดีไหม ไปดูก่อนไปดูภาพเหตุการณ์เก่าก่อน
ที่จะเกิดเหตุการณ์ในวันนี้นะไปชมครับ
มวยถูก

ดาลม ในนาม

แห่งประเทศไทย ขอกล่าว พลตำรวจเอกเสรี
ที่สุดเตมียเวท ทำความ
ชั่วร้ายแรงต่อแผ่นดิน ผมถูกอุ้มครับพี่น้องครับผมไม่ไปครับ สั่งอุ้มผมแล้วครับ ดูครับ ครับ สวัสดีครับสั่งอุ้มผมแล้วนี่ครับดูดีครับ ประเด็นที่สี่ที่ ครับ เอาเลย นะครับ นี่เป็น ภาพของ หมอ ทัศน์ สิบสาม อืม

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เห็นไหมแถลง
ขึงขัง ขึงขังเอานมเอานวมมาด้วย
ถึงขั้นกับถูกตำรวจสภาฮิ้วปีก

กล่าวหาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะ
เรื่องของการกระทำการทุจริตสามประเด็น
ทุจริตรถตู้จนถูกให้ออกจากราชการ

เรื่องของการจัดซื้อรถจักรยานยนต์ไทเกอร์
การบุกรุกป่าสงวนที่กาญจนบุรี

หมอทัศน์ออกไปจากการแถลงข่าว

โวยวายผมโดนสั่งให้ฮิ้วออกไปนะอะไรแบบนี้นะ

แล้วก็ด่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ด้วยว่าเป็นคนสั่งให้ตำรวจไปอุ้มเขา
จากวันนั้นถึงวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ฟ้องดำเนินคดีกับหมอทัศน์หรือว่าสัตวแพทย์ธีทัศน์เนี่ย

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กำลังแถลงข่าวเรื่องที่สารรัฐธรรมนูล
ไม่รับคำร้องของพักเสรีรวมไทย
ที่ยื่นให้สารวินิจฉัยกรณีสสเสียบบัตร
ก็คือเสียบัตรแทนกันลงมติร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกสามเนี่ยค่ะ

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เองแกก็งงเหมือนกันนะ
เพราะนายสัตวแพทย์ธีทัศน์เดินมาด้านข้าง
ถือกระเช้าผลไม้อันเบอร์เรอเลย

ขอโทษพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ด้วยน้ำเสียงที่นิ่มนวล
แล้วบอกว่าขอให้ท่านถอนฟ้องได้ไหม
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็มีท่าทีเมินเฉยค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาผมถูกกล่าวหา

อย่าคิดว่าทำแค่นี้ผมจะรับคำขอโทษ
นายสัตวแพทย์ธีทัศน์ก็บอกว่า
คือเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองฟังแล้วกันว่าเขาคุยกันว่ายังไง
จะขอโทษอะไรไงพูดเมื่อกี้แค่นี้เหรอ
มีอย่างอื่นไหม ผมอยากกราบขอโทษท่านครับ

ต้องกล้าถอนฟ้องผมมา ผมไอ้ถอนฟ้องไม่ต้องกล้าหรอกนะ
เขี่ยไปก็ได้ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่รู้ว่า เออแต่ไม่รู้ว่าที่บอกให้ลูบหัวอีก ก็เป็นผู้ใหญ่แหละท่านอะ
ไม่รู้คำขอร้องของใครไม่รู้ของนักข่าวหรือว่าของใคร

มัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาจริงนะคุณผู้ชม
สมมุติถ้าเราทำผิดแล้วเราขอโทษอันนี้เป็นเรื่องที่ดีใช่
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาพที่ออกมาแบบนี้มันเป็นภาพที่ดีหรือเปล่า
ก้มกราบกันไปนะฮะหมอทัศน์เองก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้นะ
ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกของพักพลังประชารัฐแล้ว
เพราะว่าไม่สามารถร่วมงานกันได้กับคนบางคนในพัก

ซึ่งอย่างที่ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เขาอวยพรก็ไปตั้งพรรคใหม่ให้ให้เรียบร้อยแล้วกัน ให้ดีแล้วกัน
ชื่อใหม่คือพักไทยสะออนนะฮะ

อันนี้ก็จบมวยคู่นี้ก็เป็นว่ากราบเท้าแล้ว
ท่านก็คงจะถอนฟ้องเรื่องของ หมินประมาทไป